ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้แหมน่าชื่นใจจริงเลย
สำหรับขาประจำของงานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ

นั่นเองนะคะมาทุกปีสี่ปี
และดิฉันมีรูปคู่กับเขาทุกปีเลย

คุณพลาดแหมมาแบบสี่ปีติดแล้วอะค่ะ
บอกว่าเป็นทริปที่วางแผนกันมานานมาก

เพราะว่าติดงานก็เลยตามไปแจมทีหลัง
ส่วนอีกหนึ่งทริปที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ
ทริปที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวในช่วงปีใหม่นั่นเองจ้า

แล้วก็มาแสดงความยินดีนะครับกับชาวไทยรัฐทุกคนด้วยครับ
เข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยก็คือไทยรัฐก็จะแบบว่า
คอยเขียนข่าวเชียร์สนับสนุนผลงาน
เรื่องส่วนตัวอะไรตลอดเวลาขอบคุณมากเลยครับ

ทริปนี้คือเป็นความตั้งใจของเราเลยไหมคะ?

เพราะว่าเขาอยากไปอเมริกากันนานแล้ว
เราไปเมืองนอกเราก็เหมือนไปใช้เวลาด้วยกัน

ก็สนุกดีครับปีใหม่มีแพลนไปครับ
ก็เนี่ยดูกันอยู่ครับก็มีแพลนไปกลับที่บ้านเหมือนเดิม
คือเฮียบอยเนี่ยนะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศทุกปี
เออไปบ่อย มากนะ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ตลอดเลย

รักของครอบครัวนี้ออกมาให้เราได้ตามกันอีกหรือเปล่า

โดยเฉพาะน้องวันใหม่นะขวัญใจของทางบ้านที่สำคัญเป็นขวัญใจของพวกเราด้วยเหมือนกัน
แล้วส่วนใครที่กำลังจะไปไหนในตอนนี้ดาราอีกหลายคนนะคะที่วางแพลนจะเที่ยวเดี๋ยวเราอัปเดตมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอน